สาวหลายคนอยากจะอัพไซต์เสริมอึม
เสริมความมั่นใจกันไม่ใช่แค่เราสองคนนะ
รวมไปถึงสาวชมพู่ก่อนบ่ายด้วยเหมือนกันนะคะ

ปลายเดือนนี้ขึ้นเขียงอย่างแน่นอนค่ะ

แต่จริงคุณชมพู่เนี่ยเป็นคนตัวเล็ก
เธอก็เลยบอกว่าอยากจะพิจารณาอีกครั้ง
เพราะว่ามันอาจจะใหญ่โตจนเกินไปนะคะ
ส่วนหวานใจสุดหล่อสาวชมพู่บอกว่า

แต่ก็ยินดีสนับสนุนหากเป็นความต้องการของเธอจ้า
เมษานี้เตรียมเจ็บตัวแล้วค่ะ
อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่หมายถึงว่า ชัวร์แล้วก็ยัง
แต่มีแต่คนบอกว่าเยอะไปเปล่าพี่ผู้

แต่ว่าแค่มันอาจจะมั่นใจในการแต่งตัวขึ้น

วันหลังเวลาเห็นอาจจะแบบเออเป็นของจริงมั่นใจขึ้นแค่นั้นเอง
แล้วก็อาจจะมีแบบเล็กน้อยขึ้นปก

หูยมีขึ้นปกด้วยนะคะ
สายเซ็กซี่นี่เตรียมรอเธอแล้วใช่ไหม?
ใช่ต้องบอกว่าเธอเป็นนักแสดงตลกหญิงที่มีความสวยนะ
แล้วตอนนี้ก็เตรียมจะเป็นคนเซ็กซี่เพิ่มมาอีกนะคุณนะ
ค่ะก็ขอให้ยัดแล้วพอดิบพอดีแล้วกันนะคุณชม
ขอให้สวยเอาไปศัลยกรรมมาแล้วก็ขอให้งดงามแล้วกัน
เชื่อว่าหลายคนกังวลแหละสาวอะเนอะ
ใช่แต่ว่าตัวเธอเองก็บอกว่าถ้าทำมาเธอต้องมั่นใจขึ้นอยู่แล้วล่ะนะ
ยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงหลังเดือนเมษาเธอว่าอย่างนี้ค่ะ